ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยกันบ้าง
คนนี้ไม่ใช่นางงามแต่เป็นนางเอกตัวท็อปเหมือนกัน

หลายคนก็เลยมองว่าอัพเกรดเพิ่มไปอีก
ค่าตัวอย่างนี้ ค่าตัวต้องสูงปรี๊ดแน่
แล้วใครจะกล้าจ้างต้องบอกเลยว่าปูปรายา
ก็ทำเอาหลายต่อหลายคนแอบหวั่นใจค่ะว่า
เจ้าตัวจะหันหลังให้กับวงการบันเทิงไทยแล้วหรือเปล่า

ขอถอนตัวจากละครเรื่องใหม่อย่างเป็นทางการ

ว่าตอนนี้เธอเตรียมตัวโกอินเตอร์แบบเต็มสูบแล้ว
ล่าสุดนักแสดงสาวก็มาร่วมงานอีเวนต์
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนสุดยิ่งใหญ่
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ดิฉันได้ดูคุณปูไลฟ์สด
ต้องบอกว่าสปีริตเธอแรงกล้าจริงเพราะคุณปูกลัวความสูงมาก
และน้ำตาคลอตลอดเวลาในการก่อนที่

ใช่ก่อนที่จะมีการแสดงนั่นเอง
เมื่อสักครู่นี้ไม่ออกอาการว่าประมาท ยัง
ยังอันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนี้โหนสลิงนะครับ
ตึกห้าชั้นเลยทีเดียวความสูง
ก็เลยถูกเมาส์ว่าแหมงานนี้ไหนเธอก็กลัวแล้ว
ความสูงขนาดนี้ความเสี่ยงขนาดนี้
ค่าตัวนี้ไม่กล้าจะถามถึงเลยว่ายอดเท่าไหร่
ซึ่งนักแสดงสาวก็ประกาศชัดเลยนะคะ

ตอนนี้ยังไม่ได้อัพค่าตัวตามที่มีข่าวที่ออกมาค่ะ

แล้วก็แสดงความเป็นมืออาชีพนั่นเองค่ะ

อย่างที่บอกประสบการณ์ใหม่

กลัวอะไรก็ทำซะทำงานเราก็ต้องทำได้ทุกอย่าง ใช่เราต้องไม่กลัว สั่นสั่นดีคะน้ำตา
คอเลย ใช่ ก็คือก็คิดแล้วว่าทำก็เขาจ้างมาแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่

เราคือมืออาชีพถ้าเราไม่ทำคนอื่นเขาก็มาทำแทนได้

อย่ากลัวค่ะโปรดจ้างด้วยค่ะเพราะว่า

ก็คือทีมประเทศไทยที่นู่นเราก็เป็น

ค่อนข้างต่ำมากมากแล้วก็

คือประสบการณ์ได้ทำพอร์ตได้ร่วมงาน
แต่คนดีเราไม่ได้คำนึงถึงค่าตัว
แต่คำนึงถึงประสบการณ์ที่ได้รับมามากกว่า

ฉันทำงานหนักฉันต้องไม่เป็นอะไร

บอกปากผ่านสื่อเลยนะคะว่ายอมรับว่า
เริ่มคุยกันกับหนุ่มตาน้ำข้าวคนนี้ได้ไม่นาน

หลายคนล่ำลือว่าเธอจะตกถังเข้าสงเข้าสาร

ส่วนกรณีอดีตคนรักอย่างคุณโน้ตวิเศษ
ก็มีอีกเหมือนกันที่ออกมาแสดงความยินดี
หากว่าเจ้าตัวเนี่ยมีรักครั้งใหม่

บอกว่ายังมีความรู้สึกดีให้กับคุณโน๊ต
ในฐานะเพื่อนที่หวังดีต่อกันตลอดมาค่ะ ก็คุยค่ะแต่ว่าก็ไม่ไม่เร่งรีบอะไรค่ะ
ก็ดูไปเรื่อยค่ะมันไม่มีคำตอบเลยบอกว่า ตอนนี้โฟกัสหลักคืองานแต่ว่าการที่มีคนเข้ามาคุยมันก็เป็นเรื่องที่ดีมันก็ทำให้เรา รู้สึกสดชื่นมีเพื่อนคุยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า อย่างที่บอกปีนี้เป็นปีมุ่งมั่นเกี่ยวกับการงานนะคะ
ในครอบครัวคนหนึ่งแล้วก็ปูก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีมากค่ะ
ยิ่งรู้จักเขาจะยิ่งรู้เลยว่าพี่โน้ตน่ารัก ยังรู้สึกดีๆต่อกันอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะไม่ว่าจะมีรักครั้งใหม่แล้วหรือยังก็ตาม